กระแสข่าวเรื่องของการปลดบิ๊กเจี๊ยบนะครับ

เลขาธิการสมาคมก็ดูจะเบาลงไปนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีสื่อโทรไปสัมภาษณ์เจ้าตัวก็บอกว่า
พร้อมที่จะเคลียร์กับทางนายกสมาคมนะครับ
ก็คือพลตรวจเอกดรสมยศ

ก็ ตอบสั้นนะครับ

นี่คือคำพูดที่หลายสื่อนั้นเอาไปลงกันเลยนะครับ

ซึ่งหากว่านายกสมาคมนั้นเรียกไปพูดคุยก็พร้อมจะคุยกันแบบเพื่อนนะครับ
แล้วก็หากใช้ออกจากตำแหน่งก็ไม่ยึดติดอะไรนะครับ
ก็มีรายงานเหมือนกันว่ายังไม่มีการออกหนังสือปลดทาง
พลตรวจโทพิสันอย่างเป็นทางการ ซึ่งพลตรวจเอกสมยศนะครับอยากให้ลาออกเองอย่างสง่าผ่าเผย
โดยไม่ต้องมีการปลดเพื่อนรักให้เสียความรู้สึกครับ
เรื่องของการเตรียมความพร้อมในซีซั่นหน้าของฟุตบอลโตต้าไทยลีกยืนยันแล้วนะครับว่า
ก็มีการอวยพรให้นักเตะนั้นประสบความสำเร็จขอบคุณในความทุ่มเท
อย่างละหนึ่งสมัยรวมถึงเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายในศึก
นะครับมีภาพหลุดเหมือนกันว่าทั้งคู่ไปตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ